กูเป็นแฟนดารา กูรวย กูจะทำอะไรก็ได้

เปิดใจครอบครัวลูกในพลโดนซ้อม
สิบเก้านาฬิกาห้ามพลาด